ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปนั่งรถทัวร์กันหน่อยดีกว่า
คือต้องบอกว่าเวลานั่งรถทัวร์เนี่ยมันก็ห้าสิบห้าสิบนะคุณผู้ชม
เพราะว่าเท่ากับว่าเราฝากชีวิตไว้กับโชเฟอร์คนขับใช่ไหมคะ
คนขับดีก็ถึงบ้านปลอดภัยไป
แต่ถ้าเกิดไปเจอคนขับที่มันแปลกเนี่ย
มันก็ลุ้นว่าจะถึงบ้านไหมวันนี้
ไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะผู้โดยสารเขาถ่ายคลิปเอาไว้
คนขับรถทัวร์ขับอยู่ดีเกิดอะไรไม่รู้แหละ
จอดรถกลางถนนเลยลุกขึ้นมาทะเลาะกับแฟนหน้าตาเฉย
ผู้โดยสารนั่งกระพริบตาปริบเลยว่า
เอ๊ฉันจะถึงบ้านกี่โมงนะวันนี้ เออ ไม่อยู่แล้ว
ไปดูคลิปกัน ขับรถไปก่อน ขับรถ
ไหนไหนไหน ไหนไหน รถก็ลูกไหนไหนแม่พอมา อย่ามาทำอย่างนี้ หนู ขับรถเดี๋ยวนี้ มาขับรถ มาไหว้ทำไม ไปขับ รถ มึงจะไหว้กูไหม ปะปะ ลงจากรถ มึงจะไหว้กูไหม

มีแบบว่าหลายเสียงที่เราได้ยินอยู่จะมีเป็นเสียงผู้หญิงสองเสียงนะ
แต่ถ้าเห็นเนี่ยมองไกลจะเห็นเลยว่า
ผู้ชายที่เป็นโชเฟอร์รถทัวร์จอดกลางถนนแล้วก็ลุกขึ้นมาต่อว่าแฟนสาว
แล้วแฟนสาวก็เอาแต่พูดว่าไปขับรถ
ไปขับรถอย่ามาทำแบบนี้ไปขับรถอยู่อย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เสียงตอนท้ายที่คุณผู้ชมได้ยินบอกว่า
นั่นคือเสียงของโชเฟอร์ที่พูดกับแฟน
มีคุณป้าเดินไปนายนายนายขับรถ
เออขับรถเถอะขับเถอะ

สุดท้ายผู้โดยสารมองหน้ากันแล้วก็มีมติร่วมกันอย่างเป็นเอกฉันว่า
ไม่อยู่แล้วค่ะรถคันนี้ลงดีกว่าเพราะเกรงว่าจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้
ทีมข่าวก็เลยสอบถามไปยังคนที่โพสต์คลิปนี้นะคะเขาก็เล่าบอกว่า
เป็นรถทัวร์สายขอนแก่นเมืองเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เย็นวันที่ ยี่สิบหก เมษายนแล้วล่ะ
บนถนนสายขอนแก่นเมืองเลยบ้านโนนทองหลางที่ขอนแก่น
ที่เอามาโพสต์เพราะว่าอยากจะมาเตือนว่า
ไม่ควรเอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับหน้าที่การงานแบบนี้นะ
คนใช้บริการไม่ใช่น้อยเลย
เขาก็ต้องเอาชีวิตของเขามาฝากไว้กับคุณ
หวังว่าคุณจะพาเขาไปส่งให้ถึงที่หมาย
แต่กลายเป็นเขาต้องมานั่งลุ้นนั่งเสี่ยงเอาเนี่ยว่า
ถึงบ้านหรือเปล่าแล้วจะถึงกี่โมงแล้วจะถึงปลอดภัยไหม

ดูแลเรื่องแบบนี้หน่อยนะคะอย่าให้เกิดขึ้นอีก